ไปฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดกันหน่อยดีกว่า
วันนี้เรามีร้านหนึ่งนะครับให้คุณผู้ชมได้ลองพิจารณาดูนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะเป็นร้านขนมไทยโบราณหวานหอม
จากร้านขนมตาลบ้านม่วงสุวรรณ
เมนูเด็ดที่ห้ามพลาดเลยก็คือขนมตาล
เพราะว่าหอมนุ่มเขาไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นนะคะ
หอมมาจากเนื้อตาลแท้แบบนึ่งสดใหม่ทุกวันนะคุณ
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเมนูขนมอื่นที่สลับหมุนเวียนกันไป
แล้วก็ขายดีสุดก็จะมีพวกครองแครงปลากริมนะคะแล้วก็กล้วยไข่เชื่อม
อยากทานมากคือเขาเป็นขนมไทยแหละ
เขาก็จะอัปเดตเมนูขนมไทยบนหน้าเพจร้านนะคะ
ลับกันไปทุกวันเข้าไปดูเมนูออเดอร์กันก่อนได้
หรือใครสนใจอยากจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อจากช่องทางที่เราขึ้นให้ตอนนี้
ถ่ายภาพเก็บไว้ก่อนได้เลยหนึ่ง สอง สามแชะ
เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับใครที่จดไม่ทัน
อยากจะเข้าไปสั่งมารับประทานหรืออยากจะไปดูเมนูอื่นร้านอื่น
เราก็มีให้ได้ดูกันเหมือนกันนะฮะนี่ในเฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวนะฮะ
ติดตามกันได้นะฮะ ใช่แล้วค่ะพวกเราก็จะช่วยกันโปรโมทรีวิวสินค้าของท่าน
โครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดแล้วเราจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน